สองตายายถูกหัวขโมยย่องเข้ามาตัดกล้วย
ขโมยมะพร้าวแล้วก็พืชผักสวนครัว
นับครั้งไม่ถ้วนจนต้องขึ้นป้ายสาบแช่งเลย
คุณตาคุณยายขึ้นป้ายว่ายังไงนี่

ขอให้ฟ้าผ่าตาย

ข้อความในป้ายสาบแช่งหัวขโมย
ที่คุณยายสมบูรณ์มั่งคั่ง

นำมาติดไว้ที่สวนกล้วยหน้าบ้านพักในจังหวัดชมบุรี
หลังถูกโจรบุกเข้ามาขโมยกล้วยมะพร้าว

คุณยายสมบูรณ์บอกว่าที่ต้องติดป้ายสาบแช่งรุนแรงแบบนี้
เพราะสุดทนกับพฤติกรรมของโจร
ที่เห็นว่าตัวฉันเอง
แล้วก็สามีของฉันแก่แล้วใช่ไหม

เข้ามาตัดมะพร้าวกับพืชผักสวนครัวและกล้วยที่ปลูกนะฮะ
จริงแล้วคุณยายเขาปลูกไว้เพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
เพื่อเก็บผลผลิตให้คุณตาที่พิการได้กิน
ใจจริงนะไม่อยากจะเขียนข้อความประจานและสาบแช่งแบบนี้
แต่โดนขโมยหลายครั้งหลายครา
คุณยายบอกเจ็บใจก็เลยต้องติดป้าย
เพื่อโจรจะเกรงใจจะเกรงกลัว
ต่อบาปต่อคำสาปแช่งบ้าง
ป้ายด่ากันตรงแบบนี้แม้ว่าหัวขโมยอาจจะไม่รู้สึก
แต่ก็ต้องกระเทือนไปถึงใครรู้ไหมคุณ
ตำรวจท้องที่แหละ จะได้เข้ามาสอดส่องดูแลทรัพย์สิน

ดูแลความปลอดภัยให้คุณตาคุณยายด้วยนะครับ

อันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งที่ชนบุรีนะ